กับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีราย
ชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการ
งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สำหรับกระบวนการงบประมาณร่างปี หกสิบห้า ก็มาถึงสภาครบ สาม เดือนแล้วครับ
เราก็ถกเถียงกันมาทั้งในสภาใหญ่ทั้งในกรรมาธิการทั้งในชั้นอนุกรรมาธิการ
ว่าจะปรับลดงบประมาณอะไรบ้างที่มัน ฟุ่มเฟือยแล้วก็ลำบากภาษีของพี่น้องประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ ไปถึงโต๊ะตู้เตียงรถยนต์ไปถึงผ้าม่าน
ถ้าเป็นสุภาษิตไทยก็คงต้องพูดกันว่าตั้งแต่ไม้จิ้มฟัน ยันเรือรบ
จนสามารถที่จะรีดไขมันมาได้ประมาณ หนึ่งจุดหก หมื่นล้าน
แต่ตัวผมเองก็คิดว่ายังไม่ไม่เพียงพอครับยังไม่ใช่ทางออกของประเทศไทย
ทางออกของประเทศไทยน่าจะเป็นเรื่องของ การรื้อโครงสร้างรัฐ
เพื่อศักยภาพของการของประเทศในสองระดับครับท่านประธาน

ครับทางออกของประเทศไทยผมคิดว่าในเรื่องของกรรมการในเรื่องของกระบวนการ
ของงบประมาณเนี่ยผมว่าเราต้องดูในสองระดับ
ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว ทั้งในระดับจุลภาค
แล้วก็ระดับมหภาคด้วย ในระดับจุลภาคเนี่ยผมคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะรีดไขมันมาได้ หนึ่งจุดหก หมื่นล้าน ยังสามารถที่จะรีดไขมันเพิ่มได้อีก
ครับผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ว่ามีไขมันอยู่ในงบประมาณของเราที่ยังหลงเหลืออยู่ทั้งหมดสามประเภท ไขมันประเภทที่หนึ่งคือไขมันที่ไม่ตอบโจทย์ต่อ ความสำคัญหรือวิกฤตที่ประเทศกำลังพบเจออยู่ เป็นไขมันที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
ในขณะที่ประเทศต้องการความมั่นคงทางสุขภาพ ประชาชนต้องการวัคซีน
ไม่ใช่ต้องการกระสุนแต่ก็ยังมีงบประมาณอย่างงบกลาโหม
ที่จริงๆแล้วมียุทโธปกรณ์มีอาวุธขนาดใหญ่ที่ผมคิดว่าคงจะไม่ใช้ในเร็วๆวันนี้
จริงๆแล้วสามารถตัดได้ถึง สามหมื่น ล้านบาท แต่กรรมาธิการของเราก็สามารถตัดไปได้แค่เพียง สามพัน ล้าน
แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยังเหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไขมัน
หรือจะเป็นเรื่องของงบความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นปืนตำรวจไม่ว่าจะเป็นปืนมหาไทย
ไม่ว่าจะเป็น Big Data ข้อมูลของกอรมนก็มี Big Data ของตำรวจก็ยังมี
Big Data ของกลาโหมก็ยังมีอยู่ ท่านประธานทราบไหมครับว่า
ปืนตำรวจมีการสะสมอาวุธปืนมากขึ้นหกร้อยเท่าภายในสิบปีที่ผ่านมา
ผมจึงเลยไม่เห็นความจำเป็นว่าปีนี้ปีหกห้ายังจะต้องมีงบประมาณ
ในการซื้อปืนตำรวจเหล่านี้ไปอีกทำไม
ไขมันประเภทที่สองครับคือไขมันที่เน้นลงทุนในสิ่งปลูกก่อสร้าง
มากกว่าลงทุนในชีวิตของคน
งบที่เน้นลงทุนในสิ่งก่อสร้างพวกนี้ก็คือ
งบก่อสร้างอาคารสำนักงานจังหวัด
งบบ้านพักข้าราชการ การขยายอาคารสำนักงานจังหวัด
งบก่อสร้างเหล่านี้มีประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาท

ในขณะที่เป็นงบของสวัสดิการประชาชน
อย่างบัตรสวัสดิการคนจนโดนตัด สองหมื่น ล้าน
เห็นชัดเลยว่าประเทศนี้กำลังให้คุณค่ากับสิ่งปลูกซากมาก
กว่าคุณค่าของชีวิตคนนี่คือไขมันประเภทที่สองที่จะต้องตัดออก
ไขมันประเภทที่สามก็คือไขมันที่เป็นงบที่มีพิรุธ
ราคาสูงกว่าท้องตลาดหรือใบเสนอราคาไม่สมบูรณ์
ซึ่งตรงนี้จะมีสมาชิกของพรรคก้าวไกลมาอภิปรายเป็นข้อๆไปในแต่ละของกระทรวง
ถ้าเรารีดสามไขมันประเภทนี้ผมคิดว่า หนึ่งจุดหก หมื่นล้านที่ตัดได้อีกแล้ว
จะตัดได้อีกอีกหลายหมื่นล้านครับ
อาจจะไม่ถึงแสนล้านนะตรงนี้แต่ผมคิดว่าไปได้อีกไกลเยอะพอสมควร
และสามารถที่จะประหยัดความฟุ่นเฟือยของประเทศนี้ลงไปได้
อันนี้คือในระดับจุลภาคในระดับระยะสั้นที่จริงๆแล้วเราควรที่จะทำได้
ในระยะยาวในระดับมหาภาคจัดรีดไขมันไม่พอครับ
ต้องปรับโครงสร้างจัดกระดูกจัดกระดูกรัฐราชการไทยใหม่
ซึ่งโครงสร้างที่มันเป็นปัญหาทำให้เกิดความฟุ่มเฟือยแล้วก็เป็นต้นเหตุ
ไม่ว่าเราจะรีดภาษีได้เยอะแค่ไหน
ไม่ว่าข้าราชการจะทำงบประหยัดโครงการมายังไง
แต่ถ้าเกิดโครงสร้างยังมีปัญหาอยู่
ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าไปสู่อนาคตได้
ซึ่งโครงสร้างแบบนี้มีอยู่สองประเภทครับท่านประธาน
โครงสร้างประเภทที่หนึ่งก็คือโครงสร้างงบที่มีความซับซ้อน
มีความกระจัดกระจายมีความลักหลั่นแล้วก็ไม่ชัดเจน
อย่างเช่นกระทรวงกลาโหมที่ผมได้อภิปรายในชั้นกรรมาธิการเป็นต้น
กระทรวงกลาโหมมีทั้งสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม
แล้วก็มีกองบัญชาการกองทัพไทย
สำนักประหลัดมีกรมพระธรรมนูญ
ทางกองบัญชาการกองทัพไทยมีสำนักงานพระธรรมนูญทหาร
ทั้งสองหน่วยนี้ดูแลเรื่องกฎหมายให้กับทหารทั้งนั้น
กรมการเงินกลาโหมกับกรมการเงินทหาร
ก็ดูแลเรื่องการเงินให้กับทหารทั้งนั้นเพียงแต่แยกกันอยู่เท่านั้นเอง
ตรงนี้นี่คือบุคลากรเพิ่มทรัพยากรเพิ่ม
หรือแม้จะเป็นกระทรวงคมนาคม มีทั้งกรมท่าอากาศยาน มีทั้งบริษัทท่าอากาศยานไทย
มีทั้งกรมทางหลวงมีทั้งกรมทางหลวงพิเศษแห่งประเทศไทย
ซึ่งจริงๆแล้วภารกิจคล้ายคลึงกันครับต่างกันแค่สนามบินก้อนนี้หน่วยงานนี้ดูแล
สนามบินก้อนนี้หน่วยงานนี้ดูแลไม่ได้มีการประสานงานกันต่างคนต่างงานทำงานกันในไซโล
ไม่สามารถที่จะบูรณาการได้อันนี้เนี่ยผมคิดว่า ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปเป็นรัฐบาล
ต้องมีการบริหารจัดการและจัดกระดูกตรงนี้ออกให้หมดอะไรที่มันซ้ำซ้อนอะไรที่มันไม่ชัดเจน
ต้องจัดออกมาให้เท่ากันเพื่อที่จะได้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
รีดรีดไม่ใช่แค่รีดไขมันแต่ว่าจัดเรื่องของกระดูกไปด้วยไปด้วยในตัวนะครับ
สำหรับโครงสร้างประเภทที่สองครับผมคิดว่าเราต้องปรับรัฐไทยเพื่อที่ให้ตอบโจทย์กับ วิสัยทัศน์ใหม่
กับความปกติใหม่ของโลกที่ประเทศไทยกำลังจะต้องเจอหลังโควิด
ยกตัวอย่างครับในเรื่องของนโยบายการค้าการพาณิชย์การลงทุน
ในฐานะที่ผมเป็นอดีตข้าราชการกระทรวงพาณิชย์มา มา สิบ สิบหก สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นภาพเลยครับว่าการค้าก็เรื่องหนึ่งการพาณิชย์ก็เรื่องหนึ่งการลงทุนก็เรื่องหนึ่ง
ผมไปดูที่ญี่ปุ่น วิธีการจัดกระดูกของคงของข้าราชการเขา
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเห็นตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ

มีสองหน่วยงานอยู่ด้วยกันไม่มีโอกาสที่จะได้ทำงาน

สุดท้ายแล้วครับท่านประธานประเด็นอีกประเด็นนึง
อย่างเช่นที่ผมเห็นในฐานะกรรมาธิการนะครับ

กระทรวงเกษตรดูราคายาง
กระทรวงอุตสาหกรรมดูราคาอ้อย

ถ้าจะให้ครบวงจรให้เป็นการดูแลให้
ให้ให้รอบด้านทุกด้านเนี่ย
มันต้องสามารถมารวมอยู่ด้วยเดียวกัน
ที่จะทำให้ทำงานได้อย่างมีเอกภาพ
สามารถที่จะบูรณาการได้มีประสิทธิภาพ
แล้วก็ลดภาระต่อการรีดภาษี
ลดภาระต่อ พี่น้องประชาชนที่จะต้อง

โควิดในช่วงหนึ่งปีกับอีกสองปีข้างหน้าครับ
วันนี้ผมมีเท่านี้ครับท่านประธานขอบคุณครับ